คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พาไปดูกัน
สิงสาราสัตว์งูเงี้ยเกี้ยวขอมันเยอะ

นั่นไง ติดใจหรือเปล่า ติดเหล้าใช่ไหม
ติดติดติดตะข่ายต่างหากเลยแล้ว
ไหนไหนตัว นี่ไงนี่ไง โอ้โห
โอ้โห โดนมดกัด
หัวอยู่ไหน นี่นี่นี่มันติดสังกะสีอยู่
ดูสิคงจะติดใจอย่างที่น้องใบตองบอกซะละมั้ง
อ อยู่แต่ในเล้าไม่ยอมออกมา
นี่อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบ หมู่ หก ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ไอ้งูตัวนี้มันหวังเข้าไปเขมือบไก่ไง
เข้าไปในร้าวเสร็จปั๊บกินนะมันกินไก่เข้าไปด้วย
แต่ทีนี้ตอนมันจะออก

คงงั้นละมั้ง มันหัวมันไปติดกับตะข่ายที่ล้อมอยู่ไว้ไง
โอ้โหทีนี้มันดิ้นทุรนทุรายน่าสงสารจริงนะครับ
เพราะว่า ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งติดยิ่งติดมันก็ยิ่งเป็นแผล
ไอ้งูตัวนี้ เป็นแผลเลยนะจากไอ้ตะข่ายที่ ผูกเอาไว้แบบนี้เอ้า
พี่กู้ภัยต้องใช้มีดนะครับตัดเชือกตัดตะข่าย
แล้วก็สามารถช่วยงูเหลือมตัวนี้ให้หลุดออกมาจากตะข่ายได้
ทุลักทุเลพอสมควรเพราะมันก็ดิ้นสู้ไง
มันก็ดื้อเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ นาที
เอาล่ะช่วยออกมาได้เพราะฉะนั้นทำยังไงดี
วัดหน่อย วัดขนาดหน่อยมันยาวสักเท่าไหร่เล่า

เมตรจ้าสี่เมตรจ้าไม่ธรรมดานะจ๊ะ
คุณยายคมคายเจ้าของไก่ชนเธอบอกว่าเอาล่ะถึงแม้ว่าไก่จะโดนกินไป
แต่ก็โล่งใจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละ
ก็แอบมากินไก่ชนในเล้าเนี่ย สองถึงสามตัวไปแล้ว

สัยมันติดใจมันก็เลยมาอีก
แล้วเวลาเข้าเล้าติดใจไหม?
มันก็คงจะติดใจคงจะชอบมันนั่นมันเลยติดอกติดใจเข้าประจำเลย
เข้าแล้วก็มีไก่หลายตัว
ใช่คุณชิสาพูดถูกพอแล้วใบ
ก็คุณเล่าเรื่องงู ก็ใช่พูดเรื่องงูจนมันจะไม่ใช่เรื่องงูแล้วเนี่ย มันมีตัวเงินตัวทองมันมีตัวอื่นอีกไง เออ
มันมีแค่งูงูส่วนใหญ่งูเลื้อยเข้าเล้าไปกินไก่